ท่านผู้ชมครับวันนี้พักร่วมฝ่ายค้านนัดแถลงข่าวนะฮะ
พรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดห้าพรรคนะครับ พรรคเพื่อไทย
ก้าวไกลเสรีรวมไทยเพื่อชาติประชาชาติ พลัง ปวงชนชาวไทยนะครับ
นี่นะฮะวันนี้ออกแถลงการนะครับห้าพักร่วมฝ่ายค้าน
ระบุว่าตลอดเจ็ดปีที่พลเอกประยุทธ์ ได้ยึดอำนาจและเข้ามาบริหารประเทศ
การบริหารล้มเหลวเกือบทุกด้านสร้างปัญหาและผลกระทบต่อประเทศ
โดยเฉพาะในสภาวะวิกฤตปัจจุบันในการจัดการกับการระบาดของโควิด สิบเก้า
ทั้งการจัดหาวัคซีนการกระจายวัคซีน การฉีดวัคซีน
กลายเป็นประเทศที่มีจำนวนวัคซีนและฉีดวัคซีนอันดับท้ายในภูมิภาค
พรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับ วันนี้มีภาพการแถลงห้าพรรค ร่วมกันที่ รัฐสภานะครับ
ซึ่งทางพรรคฝ่ายค้านห้าพรรคบอกว่าเท่ากับว่ารัฐบาลเป็นต้นตอของการระบาด
ในหลายระลอกความล้มเหลวในการควบคุมการระบาดเรื่องการจัดการเรื่องเตียงด้วยการดูแลประชาชนกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ป่วยหนักด้วย
ก็เลยบอกว่าขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยลาออกเพื่อเปิดโอกาสให้รัฐบาลมีความรู้
ที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาบริหารประเทศต่อไป
อันนี้ฝ่ายค้านเขาออกมาแถลงกันนะครับในวันนี้ ค่ะ